สวัสดีค่ะข่าวกีฬากับพิชชี่วรรณฑรสมกิตรุงโรจน์นะคะ
วันอาทิตย์นี้ค่ะนักเตะทีมชาติไทยก็มีคิวที่จะลงสนามในการแข่งขันรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายฟุตบอลเอเชียนคัพ
แต่ว่าจะมีปัญหาในตำแหน่งของกองหลังค่ะเพราะว่าสองประการหลังของไทยติดโทษแบนนะคะ
ก็เลยอาจจะต้องเป็นตั้มธนบุญเกษารัฐที่ลงมาเล่นเป็นเซ็นเตอร์แบ็คค่ะ
ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะคะก่อนเกมในรอบสิบหกทีมสุดท้ายที่ณตอนนี้ค่ะ
ไทยรอพบทีมอันดับที่สองของกลุ่ม สี่ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้หรือจีนนะคะ
ซึ่งในเกมนี้ค่ะไทยก็จะขาดประการหลังสองคนสำคัญ
นั่นก็คืออดีศรพรมรัฐแล้วก็สุพรรณทองสงฆ์ที่สะสมใบเหลืองจนครบนะคะ
แต่ก็มีรายงานค่ะว่าโคชโตยศิริษักยอดญาติไทยแล้วก็โค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐ
อาจจะตัดสินใจปรับแผนการเล่นด้วยการดันเอาธนบุญเกษารัตน์จากตำแหน่งกองกลางตัวรับ
ลงมาเป็นเซ็นเตอร์แบ็คแทนค่ะเล่นร่วมกับพันษาเหมวิบูลย์ที่จะกลับมาจากโทษแบนนะคะ
และก็เฉลิมพงศ์เกิดแก้วประการหลังอีกหนึ่งคน ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ
ธนบูลก็เคยเล่นในตำแหน่งเซ็นเตอร์ช่วงที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคุมทัพมาก่อนหน้านี้
ขณะที่ประการหลังอีกคนก็คือมิก้าชูนวลศรีคาดการณ์ว่าอาจจะยังไม่สามารถลงเล่นได้
จากปัญหาอาการบาดเจ็บที่คิ้วแตกค่ะ ขณะที่ตำแหน่งกองกลางตัวรับที่แต่เดิม
เป็นเจ้าตั้มธนบุญเกษารัฐเล่นอยู่คาดการณ์ว่าจะให้ปลกเกล้าอนันต์
ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงค่ะ
โดยเส้นทางของทีมชาติไทยในรอบน็อกเอาท์
ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่ารอพบทีมอันดับที่สองของกลุ่ม ซี
ซึ่งรอผลการแข่งขันระหว่างเกาหลีใต้กับจีน
ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายซึ่งจะอยู่ในสายบนค่ะ
โดยถ้าหากผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะคะ
ผู้ชนะระหว่างคู่ไทยในรอบสิบหกทีมสุดท้าย
ซึ่งมีโอกาสจะเป็นอิราณอันดับที่หนึ่งของเอเชียมากที่สุด
และถ้าหากว่าผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้าย

ถ้าพิจารณาความเป็นไปได้ทั้งหมดนี้แล้ว
เกาหลีใต้และจีนน่าจะเล่นเต็มที่
มากกว่าเพื่อหลีกเลี่ยงเส้นทางหนักในรอบน็อกเอาท์ค่ะ
เตรียมที่จะใช้กฎการเปลี่ยนผู้เล่นสำรองคนที่สี่
มาใช้ในการแข่งขันรอบน็อกเอาท์ของศึกฟุตบอลเอเชียนคัพนะคะ
คือการเปลี่ยนตัวในรูปแบบกติกาสากลสามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นคนที่สี่ได้
ในช่วงของการต่อเวลาพิเศษ
แม้ว่าในช่วงเวลาปกติค่ะทีมจะเปลี่ยนผู้เล่นลงสนามมาครบสามคนแล้วก็ตาม
ซึ่งก็มีรายงานระบุด้วยนะคะว่าในช่วงการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่รัสเซีย
มีการเปลี่ยนผู้เล่นคนที่สี่ลงมาหกครั้งด้วยกัน
แต่มีเพียงสองคนเท่านั้นค่ะที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้ยิงจุดโทษตัดสิน
ส่วนที่เหลือเป็นการเปลี่ยนลงมาตามแท็กติกหรือเพื่อบรรเทาความเหนื่อยล้าค่ะ